ครับไปดูพฤติกรรมของวินรถจักรยานยนต์รับจ้างหัวร้อนกันหน่อยนะครับ
เขารับผู้โดยสารจะไปส่งที่การประปาบางเขน
แต่ว่าเขาเข้าผิดเส้นทางขับย้อนสอนเข้าไป
รบพอก็ไปโบกให้จอดเตือนว่ามันผิด
แทนที่จะขอโทษจะถอยไม่

นี่ฮะซัดเลย
ตัวเองผิดนะแต่ซัดเขาเลยครับ

ด้วยความที่รับประพอเองก็ดูท้วมกว่า

โดนเขาต่อยจนล้มลงไปนะครับ
นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่การประปา
ที่บางเขนก็ดวนหมัดกันอยู่สักพักหนึ่งสุดท้าย

แล้วก็วินก็ยังเตะต่อกระทืบต่อแบบนี้
สุดท้ายมีพลเมืองดีเข้าไปช่วยห้าม
แยกทั้งคู่ออกจากกันนะครับ
อันนี้ก็พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้

มีคนแจ้งเข้าไปเป็นตำรวจสนบางเขนเข้าไประงับ
แผลแตกใบหน้าปูดบวมเต็มไปหมดเลย
ในส่วนของวินเองก็มีแผลจากการถูกชกต่อยเช่นเดียวกัน
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยรบพอเขาบอกให้
ตักเตือนกันไปแทนที่วินจะจอดหรือว่าจะเลี้ยวกลับไป
นะฮะก็เลยไปทำร้ายเขา
ตำรวจก็เลยอะเดี๋ยวสองคนไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อนเดี๋ยวดีขึ้นแล้วก็จะเรียกไปสอบปากคำ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่ผิดต่อไป
เบื้องต้นแน่นอนนะฮะพี่วินก็ผิดเต็มๆเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดเห็นทุกอย่างนะครับ